ไม่แล้วนะ เรื่องของการเมืองเขานะฮะ

ใช่เป็นเรื่องเตือนภัยเกิดขึ้นคุณผู้ชม
คราวนี้เกิดในโรงอาหารในมหาวิทยาลัยเลยนะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้มีนักศึกษาสาวผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่า
ทำไมมีผู้ชายสูงวัยมานั่งทานอาหาร
อยู่ตรงข้ามแล้วเหมือนหยิบโทรศัพท์
แต่กดแบบจะถ่ายจะถ่ายที่บริเวณขาของน้องผู้หญิงตลอดเลย

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นการเถียงกันระหว่างผู้ชาย

ใช่ค่ะเพราะว่าทางด้านแฟนนุ่มเนี่ย
เขาก็พยายามจะไปขอดูภาพจากกล้องมือถือของชายสูงวัยคนนี้
เพราะว่าฝั่งแฟนนุ่มเขาก็สงสัยไง
ชายสูงวัยคนนี้ไปแอบถ่ายแฟนสาวเขาหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าชายสูงวัยขึ้นรถแล้วก็ไปเลยค่ะ
เขาถ่ายเป็นทะเบียนรถได้ด้วยนะ
หลังจากนั้นชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความคิดเห็น
บอกว่าอ๋อผู้ชายสูงวัยคนนี้ฉันเคยเจอ

แต่พอแจ้งตำรวจตำรวจก็จับกลุ่มตัวนะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ปล่อยตัวไปไม่ได้ดำเนินคดีอะไร

คือเจ้าหน้าที่เขาให้ลงบันทึกประจำวันแทนการแจ้งความเอาไว้
ทีนี้ค่ะในโลกโซเชียลมีเดียเขาพูดกันแบบนี้ใช่ไหม
นักข่าวของเราก็เลยเดินทางไปพบผู้เสียหายเลย
เป็นนักศึกษาสาวอยู่ในสถาบันแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
เธอเล่าให้เราฟังนะคะว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นช่วงสักสองทุ่มกว่าของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยเธอมาทานข้าวกับแฟนนุ่ม
ก็เป็นนักศึกษาในสถาบันเดียวกันนั่นแหละที่โรงอาหารในมหาวิทยาลัย
แล้วฝ่ายหญิงสังเกตว่าเอ๊ะทำไมชายสูงวัยคนนี้เขานั่งโต๊ะอยู่ตรงข้าม
แล้วทำท่าทางเหมือนคุยโทรศัพท์มือถือ
แต่ว่าเป็นการหันกล้องกดต่ำถ่ายบริเวณขาของนักศึกษาผู้หญิง
ซึ่งตอนนั้นเธอใส่กางเกงขาสั้นอยู่
เธอก็เอกใจว่าเอ๊ะทำไมชายสูงวัยแปลกเลยกระซิบแฟนหนุ่มให้ทราบ
หลังจากนั้นชายสูงวัยเขาก็รีบเดินไปเลยนะ
ทางแฟนนุ่มก็เลยเดินตามไปเหมือนกับจะไปขอดูภาพในกล้องมือถือ
เดี๋ยวฟังเสียงนักศึกษาสาวคนนี้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
คราวนี้หนูหนูเป็นคนชอบนั่งไขว่ห้างค่ะพอนั่ง
พอนั่งแล้วกางเกงขาสั้นหนูมันสั้นมาก
ก็ไม่ถึงกับสั้นแบบถึงก้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบเวลานั่งก็จะเห็นต้นขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
จะเป็นมุมพอดีกับที่เขาเห็นอะไรอย่างนี้สักพักแฟนก็มานั่งเลยค่ะก็นั่งคุยกันปกติไปแล้วหนูก็เห็นเหมือนเหมือนเขาคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ป๊บนึงหนูก็หันไปมองอีกรอบคือเขาก็โทรศัพท์อยู่ตรงแก้มอะไรอย่างนี้ค่ะเหมือน
แล้วก็มือเหมือนกดชัตเตอร์อะไรค่ะ
โทรศัพท์อยู่ตรงแก้มมือเหมือนกดชัตเตอร์

เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ก็เลยไปถามแม่ค้า
แม่ค้าก็บอกว่าผู้ชายสูงวัยคนนี้เขามากินข้าวที่ที่นี่แหละ
ตอนประมาณหัวค่ำมาเกือบทุกวันเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางแฟนนุ่มเขาก็เลยเอาคลิปที่เขาไปโต้เถียงเนี่ยนะ
ไปโพสต์แล้วก็รู้ว่าเป็นชายคนเดียวกันที่มาแอบถ่ายแฟนสาว
ทีนี้ก็เลยขอให้ตำรวจเร่งดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าเป็นภัยสังคม ส่วนที่โพสต์คลิปนี้เนี่ย
แฟนนุ่มเขาบอกว่าอยากเตือนภัยให้กับผู้หญิงเนี่ย
ระวังเรื่องของอันตรายด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไปด้วยนะคะ
ท้ายที่สุดเรื่องนี้แล้วจะจับชายสูงวัยคนนี้มาได้ไหม

ดูหลักฐานในกล้องนะในกล้องมือถือนะครับ